มีสาวไม่ตรงปกผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้รูปสาวสวยไปตั้งเป็นโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก
อ้างว่าเป็นลูกสาวผู้บัญชาการทหารบกอ้างว่าเป็นหม่อมราชวงศ์
หลอกลวงผู้ชายหลายคนจนมีผู้เสียหายไปแจ้งความ
แล้วก็มีการแชร์กันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์
เมื่อวานนี้ตำรวจสามารถจับกุมตัวสาวแสบคนนี้ได้แล้วค่ะ
แต่ว่าเจ้าตัวยังคงปฏิเสธยืนยันว่าไม่เคยหลอกผู้ชายนะคะ
ตำรวจสนวังทองหลางสอบสวนนางสาววนิดาทองตุ้มหรือเฟีย
อายุ ยี่สิบหก ปีหลังจับกลุ่มตัวได้ที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
กล่าวว่า จากการสอบสวนผู้ต้องหายอมรับว่ามีการแชทพูดคุยกับผู้เสียหายจริง
ส่วนกรณีที่อ้างว่าเป็นลูกสาวของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
ผู้บัญชาการทหารบกนั้นเพราะว่าต้องการสร้างความน่าเชื่อถือ
ดูท่าทางดุก็เลยเอามาใช้หลอกผู้เสียหาย
แต่ว่าปฏิเสธเรื่องหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินให้
ซึ่งเรื่องทั้งหมดเธอยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุเพียงคนเดียว

แล้วก็ไม่ขอให้ให้การในชั้นพนักงานสอบสวนค่ะ
คือรายละเอียดลึกๆในคดีเขาไม่ได้ไม่ได้ให้การถึง
เขาก็จะให้การปฏิเสธยังไม่ขอให้การขอให้การชั้นศาล
แต่เราพยายามจะสอบถามเขาเพื่อให้ให้มีการสอบปากคำบ้าง

อ๋อแต่ว่าคือบอกเอาไปทำอะไรยัง

เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาช่อกงประชาชน
และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ต่อมาญาติของนางสาววนิดาผู้ต้องหาก็ยื่นคำร้อง
พร้อมหลักทรัพย์จำนวน หนึ่งแสน บาทขอปล่อยตัวชั่วคราว
โดยสาร มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัว
โดยไม่ได้กำหนดเงื่อนไขใดค่ะ
ส่วนทางด้านของนายจินดาวิริยะแสงจันทร์
หนึ่งในเหยื่อของสาวรายนี้
ที่ถูกให้หลอกโอนเงินไปให้เนี่ยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ภายในเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนก็เปิดเผยว่า
หลังจากนี้ขอให้เป็นไปตามหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
แล้วก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยกันตามล่าตัวคนผิดมารับโทษ
จากการตรวจสอบประวัติย้อนหลังของนางสาววนิดาผู้ต้องหานะคะ
พบว่าไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน
มีเฉพาะความผิดตามหมายจับของสนวังทองหลางและสนทุ่งสองห้อง
ในความผิดฐานช่อกงทรัพย์โดยแสดงตนเป็นคนอื่น
แล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ

ส่วนอีกรายก็เป็นนักกีฬาชื่อดังสูญเงินจำนวน สองแสน บาทค่ะ